เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานเมล็ดเม็ดโฟม

แรงขนาดมันระเบิดตู้มออกมากลางเมืองไฟท่วมฮะ
ซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด ตำบลบางพริกใหญ่
โอ้โหไฟรุนแรงฮะอยู่ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีสมุทรปราการ
เขาประกอบกิจการก็คือผลิตเม็ดโฟมแล้วก็สารเคมี
เชื้อเพลิง เชื้อเพลิงอย่างดีเลย เชื้อเพลิงอย่างดีเลย แล้วถ้าเกิดว่าเห็นตอนกลางวันเนี่ย

นี่ขณะกลางคืนคนอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
เขาถ่ายภาพมุมแบบมุมไกลมายังเห็นควันพวยพุ่งขึ้นมาเลย
มันดำถมึนมากจริงกลางดึกมันมืดอยู่แล้ว
แต่ควันดำครั้งนี้เนี่ยมันทำมึนแทรกความมืดของกลางดึกไปฮะ
มีคนเจ็บเป็นสิบรายนับตั้งแต่เมื่อคืนนะ
ตอนไฟไหม้แรกที่มันระเบิดตู้มเนี่ยห้าร้อยเมตรไม่เป็นอันอยู่เลยฮะ
ความรุนแรงของมันเนี่ยทำให้เกิดผลกระทบกับชุมชนชุมชนบริเวณรอบด้านนะฮะ
ร้อนแรงคือความร้อนไปด้วยและแรงกระแทกบึ้มตะเกียมันกระแทกบางบ้านนะ
กระจกตรงกระจกแตกเกิดขึ้นฮะรับรู้ความระทึกได้
แล้วมีเสียงระเบิดไอ้ตุ้มนั้นน่ะนั่นตุ้มแรกนะ
แล้วมันดังระเบิดเป็นระยะระยะตลอดเลยฮะควันดำมากมายครับ
เจ้าหน้าที่บอกตอนแรกนะที่ได้ยินเสียงชาวบ้านเนี่ยเขารายงานว่า
เหมือนมีคนตะโกนว่ามันรั่ว คำเดียวฮะ
และจากนั้นบึ้มไฟบึ้ม ดูดิ ควันฮะ โอ้ดูสิคะโอ้โหดูควัน
ควันดำถมึนเห็นไหมที่คุณนัทพงศ์บอก
นี่กลางดึกกลางคืน ควันยังดำแทรกกลางดึกมาอีกต่างหากฮะ เออแทรกความมืด เลยอะค่ะ
เพราะอะไรเพราะที่นี่เก็บสารเคมีถังเคมี สองพัน ตัน

มหาศาลมากนะครับและเป็นสารเคมีเป็นสารวัตถุไวไฟ
กว่าเพลิงจะสงบได้เนี่ยใช้คำนี้นี่กี่โมงหกโมงสี่สิบสองนาที
ไฟยังไม่สงบแบบเบ็ดเสร็จนะตอนนี้เนี่ยยังต้องควบคุมเพลิงเอาไว้อยู่นะครับ
นี่คือบรรยากาศแทบจะล่าสุดประมาณสักหกโมงที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
เจ้าหน้าที่คุมเพลิงในวงจำกัด เห็นไหม
คำว่าคุมเพลิงในวงจำกัดคือมันไม่ไปมากกว่านี้แล้ว
แต่ตรงจุดที่มันมีความร้อนแรงยังเอาไม่อยู่
ยังคุมคือยังดับไฟสนิทไม่ได้ยังมีเปลวไฟ
ดูความแรงที่มันมันทำให้อาคารที่เป็นเป็นตึกเป็นอย่างนั้นดิ
กระจกแตกตึกล้าวตึก ยับเยินฮะ บ้านเรือนประชาชนแบบ
เมตรในโซนนี้เนี่ยได้รับผลกระทบไปทั่วหมดนะฮะ
อธิบายทีโรงงานผลิตสารเคมีผลิตเม็ดโฟมซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
สถานการณ์ยังไม่จบถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะตามต่อ
เพราะตามรายงานบอกว่ามีคนเจ็บเป็นสิบคน
ค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเดี๋ยวจะลงพื้นที่ตอนสายนะ
ไปดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะสาเหตุที่แท้จริง